อีกหนึ่งงานนะครับเขาจัดกันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะฮะ
เป็นการรับขวัญกับสิ่งที่กำเนิดเกิดขึ้นมาใหม่

มันคือตัวอะไร อยากรู้แล้วใช่ไหม พาไปดูกับบรรยากาศของงานนี้หน่อยครับ อะไร แน่นอน
แอ้นงดงามกับนี่เลยครับขบวนนางรำเป็นขบวนบายสีสู่ขวัญไง

บายสีสู่ขวัญนี่คือเรียกขวัญใช่ไหม
อไม่ใช่งานแต่งหรืองานบวชนะ
ครับคุณผู้ชมครับรับขวัญลูกช้างที่เกิดใหม่
ลูกช้างฮะ ลูกช้างเกิดใหม่ต้อง มารับขวัญกันแบบนี้ ชื่อว่าเจ้าพังแสงเดือนโอ้โห โอ้ นี่ต้อง จัดงานกันอย่างนี้เลย
มากันแบบนี้ครับเป็นบรรยากาศการจัดงานที่คุณผู้ชมเห็นแล้วน่าจะพอนึกออกว่าที่ไหน
สวนนงนุษย์พัทยา อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ที่นี่เขาจัดเต็มทุกครั้งที่มีช้างเกิดใหม่ขึ้นมาแล้วมีทั้งขบวนนางรำแตรวงกลองยาว
ทั้งหมดนี้เป็นสีสันที่ทางปางช้างเขาจัดขึ้นนะฮะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในพิธีรับขวัญลูกช้างตัวน้อย
เพิ่งออกมาลืมตาดูโลกเมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา
ไอ้ตัวน้อยเนี่ยเห็นไหมพังแสงเดือน
งานนี้นะครับก็ได้นิมนต์พระครูเกษมกิติโสพลหรือว่าอาจารย์จ่อยเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตมาร่วมพิธี
ในการสวดชัยมงคลคาถาเจิมหน้าผากรับขวัญลูกช้าง

ความเป็นสิริมงคลและตั้งชื่อลูกช้างเชือกนี้ว่าพังแสงเดือน

ค่ะเป็นชื่อที่เป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
แล้วก็จัดงานอย่างนี้ก็มีคนมาชื่นชมยินดีมากมาย
ใช่นี่แล้วเขาจัดมาแบบนี้เพราะเขาเชื่อว่า
จัดแบบนี้แล้วเจ้าช้างตัวนี้พอโตขึ้นมา
ได้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณแข็งแรง
เขาก็ได้จัดทีมสัตวแพทย์นะครับเข้าตรวจสุขภาพ

เพื่อเฝ้าดูการเจริญเติบโต
จนกว่าลูกช้างจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
หลังจากนั้นก็จะให้ทางปางช้างเนี่ยพาน้องออกมาให้กับนักท่องเที่ยว
ได้ชื่นชมความน่ารักต่อไปนั่นเองตอนนี้ยังเด็กอยู่

วันนี้วันที่สิบสี่กับสิบสองวัน

ช้างช้างช้างช้างช้างเบบี้ช้าง อ๋อ
อันนี้คือเพลงที่คุณแม่ชอบร้อง

ใช่แบบนี้ไหม เบบี้ช้างช้างช้างช้างช้างเบบี้ช้าง

ดิฉันก็เริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้วค่ะหลัง

แบบนี้แล้วมันน่ารักเพราะฉะนั้นที่เอามาให้ดูเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยพาน้องหนูไป
คือช่วงนี้ปิดเทอมมีโอกาสลองพาไปเที่ยวดูที่ชนบุรีไม่ใกล้ไม่ไกล
ใช่นะคะสำหรับเด็กนะคะน้องหนูต้องชื่นชอบแน่นอน
เพราะว่านอกจากช้างก็ยังมีสัตว์น้อยใหญ่มากมายมีสวนสวยๆให้พวกเราได้ไปถ่ายรูปกันด้วย ถูกต้องแล้